ดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะคุณผู้ชม
ฟ้าฝนแบบนี้ระวังเรื่องของการขับรถด้วย
ลบบุรีครับมีรถเก๋งเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า
และคนขับติดอยู่ในรถสุดท้ายเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมครับ
แล้วชิ้นส่วนของรถนั้นกระจัดกระจาย
กันชนอะไรเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยครับ
สาขาท่าสาราถนนพระหลโยธินช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามหมู่
พื้นที่ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีครับ
เห็นไหมฮะชิ้นส่วนของรถเครื่องยนต์เนี่ยหลุดออกมาแบบนี้เนี่ย
ไส้กรองต่างหลุดออกมาพัดลงพัดลม
ออกมาหมดเลยจากห้องเครื่องนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ฝั่งจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองลบบุรีก่อนถึงไปยังวงเวียนพระนารายณ์ครับ
แล้วบริเวณตรงนี้มันมีฟุตบาทแล้วก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่เนี่ยฮะ
รถเก่งเชฟสีขาวคันนี้ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายหนึ่งสี่เจ็ดเก้ากรุงเทพเนี่ย
อัดอยู่แบบนี้นะฮะชนเสาไฟยู่ไปถึงห้องโดยสารคุณผู้ชมครับ
เหลือแต่ซากแบบนี้เลยแล้วเสาไฟก็หักโค้นมาทับอีกทีหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่ล้มนะฮะเพราะว่าสายไฟเนี่ยมันล้างเอาไว้อยู่คุณผู้ชมครับนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าที่การไฟฟ้าต้องมาตรวจสอบก่อนตัดไฟก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ภาพที่เห็นคือคนขับสิครับผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในรถเลยนะครับนะฮะ
คือในเบาะนั่งคนขับเนี่ยคุณผู้ชมมันทับร่างผู้เสียชีวิตอยู่
คือศีรษะเขาเนี่ยตะแคงตะแคงซ้ายแล้วเหมือน คือตรวจสอบภายหลังนะ
ฟันหักหมดเลยนะเลือดไหลออกมาด้านหลังของศีรษะตรวจสอบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็
โดนกระแทกค่อนข้างแรงทีนี้ในรถเนี่ยไปพบบัตรประชาชนทราบชื่อผู้ตายคือ
ชวลิศพันธ์เจริญอายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศพอดิบพอดีครับ
พื้นเพก็เป็นคนลบบุรีนี่แหละฮะตำรวจก็เลยตรวจสอบไปตรวจสอบสภาพก่อนไปเจอ
คอนโซลหน้าถุงลมนิรภัยทั้งสองอันก็ทำงานนะครับนะส่วนเครื่องยนต์หม้อน้ำทุกอย่าง
อย่างที่เราบอกไปข้างต้นที่เห็นภาพตอนแรกไปแล้วมันกระเด็นหลุดออกมาหมดเลยครับ
เหลือแต่โครงคุณผู้ชมนะฮะรัศมีรอบยี่สิบเมตร
มีแต่ชิ้นส่วนของรถกระจัดกระจายเต็มไปหมดครับ
กระเด็นออกไปอยู่ป่าข้างทางก็มีนะ
นอกจากนี้บริเวณขอบฟุตบาทนะฮะ
มันมีปากทางเข้าเขาเรียกว่าใต้ถุนลานจอดรถของธนาคาร
ก็ไปเจอร่องรอยถูกชนแล้วมีคราบน้ำมันเครื่อง
กระเด็นไปถึงตรงนู้นเลยอะเออกระเด็นไปไกลมาก
แล้วก็มีรอยเบรกเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ว่าขออภัยส่วนร่องรอยของการเบรกของยาง
อันนี้ตรวจสอบแล้วว่าไม่พบการเบรก
ก็แสดงว่ามาแล้วแบบตึ้มไปเลยเออ
ไม่รู้เขาหลับในหรือยังไงก็ไม่ทราบ
แล้วก็ไม่มีคู่กรณีคือขับรถเสียหลักไปชนเองนะครับ
นะฮะเบื้องต้นตำรวจเก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับกล้องวงจรปิดว่าเหตุการณ์นี้
เขาเสียหลักไปเองเขาหลับใน
มีคู่กรณีใครตัดหน้าเขาหรือเปล่าจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้ว่ามาด้วยความเร็ว
แล้วตรงนี้ก่อนถึงตรงนี้มันคือทางโค้ง

มันคือทางโค้งพอดีแล้วอาจจะแบบว่าไม่ทันระวังหรือเปล่า
เสียหลักก็เลยแบบแหกโค้งไปชนกับขอบฟุตบาทแล้วก็ไปเจอกับเสาไฟพอดี
ก๊อปปี้อย่างแรงทำให้คนขับเสียชีวิตนะฮะนะฮะ
เดี๋ยวในส่วนของศพเองก็ส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลพระนาราย
แล้วก็ติดต่อมารับญาติแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อ
ยังไม่สามารถที่จะรับศพออกไปได้
แต่ญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ